นี้ทำเอาปรี๊แตกจริงค่ะตลกนะคะแต่ไม่ตลอดนะคะ
พี่ลาล่าขวัญนภาปรี๊แตกเลยค่ะเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยคุณค่ะ
เข้าไปคอมเมนต์ในเชิงแบบดูถูกเธอนะฮะหลังจากที่เธอเนี่ยโพสต์คลิปนี้ก็คือ
พาหวานใจหนุ่มเล็กเจษดาไปเที่ยวที่อีสานบ้านเกิดแล้วก็ไปไหว้ย่าโมด้วย
แต่ว่ามีชาวเน็ตคนนึงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ลูกคนอีสานไม่น่าล่ะถึงไม่ค่อยมีแฟน
วันนั้นร้องไห้ไม่มีงานวันนี้ยังกับปลากระดี่ได้เด็กเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
สาวลาล่าถึงกับแคปข้อความนี้มาเลยนะแล้วก็มาโพสต์ในไอจีส่วนตัวแบบนี้เลย
แล้วก็ร่ายยาวต่อว่าชาวเน็ตคนดังกล่าวคือตอบกลับไปเลย
ซึ่งเราขออ่านแบบสรุปสรุปนะคุณผู้ชมนะประมาณว่าลาล่าบอกว่าเป็นคนอีสานแล้วทำไมอะ
มาคุณเกิดมาเป็นคนเนี่ยเสียชาติเกิดจริงนะ
ดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเหยียดคนทั่วไปแบบนี้แล้วจะสอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดีได้ยังไง

พร้อมกับพี่ลาล่าฝากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูคลิปดังกล่าวแล้วช่วยบอกเธอทีว่าเฮ้ย
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอในคลิปที่เธอโพสต์ลงไป
เพราะว่าเธอตั้งใจโพสต์ให้ทุกคนคลายเครียดในช่วงนี้จากวิกฤตโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ลาล่ากันยกใหญ่เหมือนกันเนาะ
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าคือเดี๋ยวนี้เชื่อว่าช่วงนี้หลายคนเครียดกันเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราดูอะไรในโซเชียลอย่างนี้
เพื่อความบันเทิงเนาะจะได้ไม่เป็นดราม่าอะไรต่างกันไปนะคะ

แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคอมเมนต์อะไรเนี่ยเขาตามตัวเจอนะ